ตอนนี้เนี่ยเธอเทิร์นโปรนะคะไปเป็นนางร้ายวิกหมอชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยืนยันว่ายังรักกับพ่อนวัดผู้ตัดสายสดือให้ไม่เคยคิดอักกะตันยู
ส่วนข่าวลือที่ว่าพระเอกหมอชิดวีวีรภาพตามจีบจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ คนบอกเป็นเวทีแบบถุงอะไรมัด ถุงแกงคนจะเรียกเวทีถุงแกงอย่างเงี้ยจะบอกว่าเวทีของเราจริงๆทุกทุกสายงานทุกๆงานแหละหนูว่านะมันจะมีทั้งด้านที่คนอาจจะ
ริโกโก้ดูหัวเราะดูนั่นดูนี่แต่หลังเขาก็เครียดเหมือนกันใช่ค่ะ
ส่วนเจสสิก้าจริงไหมคะพระเอกวิกหมอชิดมาจีบอะค่ะตอนนี้
ไม่จริงเป็นเพื่อนร่วมงานกันซะหมดเลยค่ะ

เออพอถามว่าจีบได้ไหมโสดแบบนี้ก็ทำงานก่อนแต่ไม่ได้บอกนะว่าจีบไม่ได้
ทำงานก่อนก็ดีเพิ่งเข้าวงการไม่นานเองนะจ๊ะใช่จ้ะ